มาดูคดีในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ กรณีเด็กหญิงวัย แปด ขวบ ที่ถูกคนร้ายให้ดื่มน้ำอัดลมผสมยาเสพติดแล้วก็ข่มขืน จนสุดท้ายน้องเสียชีวิต ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัย สอง คน คน แรกคือในเฟิร์ส เพื่อนข้างบ้าน คนที่สองคือพ่อแท้ๆของเด็กหญิงวัย แปด ขวบคนนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าพ่ค่ะ อืม ค่ะ อเนี่ยพยายามจะผูกคอตายเพื่อ จะหนีความผิดนะคะ แต่สุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยทางคุณแม่ แม่ของเด็กวัย แปด ขวบออกมาบอกแบบนี้ค่ะ ไม่เชื่อว่า ใช่ อืม
พ่อจะข่มขืนลูกแท้ๆของตัวเองบอกว่าคราบอสุจิที่ตำรวจพบบนที่นอนและบนเสื้อผ้าของลูกสาวน่าจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่ลูกเนี่ยเขานอนในห้องเดียวกันบนเตียงเดียวกันก่อนหน้านี้พ่อกับแม่เขาก็มีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคราบอสุจิไปติดอยู่บนที่นอนแล้วที่พ่อยอมรับสารภาพไปก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพราะ
ถูกกดดันแต่ว่าล่าสุดตัวพ่อออกมาปฏิเสธแล้วนะคะก่อนหน้านี้คือสารภาพแต่ว่าล่าสุดปฏิเสธบอกว่าตัวเองไม่ได้ก่อเหตุนี้ค่ะ
บรรยากาศงานศพของเด็กหญิงวัย แปด ขวบที่เสียชีวิตจากการถูกมอมยาบ้าผสมน้ำอัดลมและถูกข่มขืนกระทำชำเราเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะคะ
ไม่มีเพื่อนบ้านไปร่วมงานศพเหมือนวันก่อน
หลังตำรวจได้นำหมายศาลจังหวัดตรังจับพ่อของเด็กหญิงหลังจากที่พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นคราบอสุจิปรากฏชัดที่เสื้อผ้าและร่างกายของเด็กหญิง
ส่วนแม่ของเด็กหญิงบอกว่าไม่เชื่อค่ะว่าพ่อจะทำกับลูกสาวแท้ๆได้แบบนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงแม่หน่อยนะคะ
ไปโดนน้ำตรงนั้นหรือ พ่อบางครั้งในความที่เคยเห็นครั้งหนึ่งนะ
พอก่อนวันนั้นไม่กี่วันหรอก พอก็เสร็จกิจตรงนั้น
ตอนหัวค่ำเขาบอกเขาขี้เกียจเข้าห้องน้ำ
ก็ได้เสื้อแถวๆนั้นแหละเช็ดแล้วก็เคลี้ยงไว้ตรงนั้นแหละ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นที่น้องเอามาสวมใส่อ่า
นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ให้เหตุผลว่า
ไม่เชื่อ ว่าพ่อแท้จะข่มขืนลูก ค่ะ

ครอบครัวเนี่ยนอนเตียงเดียวกันอยู่ห้องเล็กอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ
คราบอสุจิก็อาจจะเป็นเพราะว่าติดอยู่ที่ที่นอน

ว่าสามีทำผิดจริงก็พร้อมยอมรับและทำใจได้
แล้วก็จะต้องปล่อยให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย

หรือจะไปให้การช่วยเหลือใด
แต่ตราบใดที่ผลทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ออกมายืนยัน
ทุกคนในครอบครัวก็อยากจะขอความเป็นธรรมด้วย
อย่าเพิ่งตัดสินว่าตัวพ่อเป็นคนผิด
ว่าตัวพ่อเป็นคนข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเอง
ส่วนที่พ่อไปยอมรับกับตำรวจว่าเป็นคนลงมือนั้น

จากก่อนหน้านี้ สองสาม วัน คุณพ่อเครียดพอสมควร
ที่ตำรวจมาพบหลายชุดมากจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เป็นคนทำเพราะเชื่อตามที่ลูกสาวบอกก่อน
ลูกสาวจะสิ้นใจรวมถึงลูกสาวคนเล็กอายุสี่ขวบ

ซ้ำหลายครั้งคุณแม่ยังคงปักใจเชื่อว่าน่าจะเป็นในเฟิร์สนะคะ
ส่วนตัวพ่อที่ก่อนหน้านี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อวาน
พยายามจะฆ่าตัวตายในห้องขัง

เพราะกลัวว่าจะพยายามฆ่าตัวตายอีก
ซึ่งก็มีนักจิตเวชจากโรงพยาบาลเข้าตรวจอาการ
พบว่าพ่อเนี่ยยังมีอาการเครียดหนักพร้อมฆ่าตัวตายตลอดเวลา
แล้วก็อย่างที่บอกว่ากลับคำให้การแล้วนะคะ
จากเดิมตอนแรกสารภาพล่าสุดเมื่อวานนี้กลับคำให้การ
บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนกรอกยาเสพติดและตัวเองก็ไม่ได้
เป็นคนข่มขืนลูกสาวจนเสียชีวิต แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจยังมั่นใจในพยานหลักฐานค่ะว่าพ่อของเด็กเป็นคนร้ายแน่นอนรอเพียงผลตรวจ ดี เอ็น เอ เท่านั้น
ซึ่งก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตรังนะคะ